ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะน้องชายค่ะคลุ้มคลั่งใช้มีดไป
ฟันพี่สาวฟันกระหน่ำใช้คำว่ากระหน่ำฟันนะ
ตายเลยค่ะเสียชีวิตคาที่นะคะ
อันนี้เป็นคลิปนาทีที่ตำรวจจับกลุ่มตัวคนร้ายซึ่งอยู่ในสภาพคลุ้มคลั่งค่ะเนี่ยค่ะ

แล้วคนคุ้มคลั่งยืนอยู่ในบ้านที่เบลอไว้นะคะ
จะต้องเนี่ยต้องคอยพูดคุยเกลี้ยกล่อม
แล้วก็เดี๋ยวจะใช้จังหวะที่เขาเผลอนะ

นี่เป็นช่วงการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจสพวังโป่งเพชรบูรณ์นะคะ
คนที่คลุ้มคลั่งและถูกจับกลุ่มตัวชื่อว่าในเจมส์บุ้งเจาะบาง
อายุ สามสิบสอง ปีนะคะ
หลังจากก่อเหตุเขาหลบหนีไปพร้อมกับอาวุธที่ใช้ก่อเหตุก็คือมีด
ซ่อนตัวอยู่ที่บ้านของพี่ชายห่างจากจุดเกิดเหตุห้าสิบเมตรเท่านั้นเองนะคะ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงค่ะก็ไปพยายามพูดคุย
พอไปควบคุมตัวไว้ได้ถามว่าฆ่าพี่จริงไหม

ตำรวจเอาไปสพวังโป่งทันทีนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ผู้เสียชีวิตเป็นพี่สาวชื่อว่านางสาวภูนทรัพย์
บุ้งเจาะบางอายุ สี่สิบแปด ปีค่ะ
นายสะท้อนบุ้งเจาะบางอายุสี่สิบสองปีนะคะ
ซึ่งเป็นพี่ชายของมือฆ่าเนี่ยเล่าว่าพี่สาวอาศัยอยู่บ้านนี้ลำพัง
ก็ไม่ได้ทำงานสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงส่วนตัวน้องชายซึ่งเป็นมือฆ่า
ไม่ได้ทำอะไรวันดื่มแต่เหล้าระยะหลังอาการหนักเลย
คลุ้มคลั่งจากการดื่มสุรา หลังจากที่ส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทุกเช้าจะแวะไปเยี่ยมพี่สาวแต่วันนี้เห็นเงียบผิดปกติ
ตะโกนเรียกก็ไม่ออกมาตัดสินใจเดินเข้าไปในบ้าน
เจอรอยเลือดก่อนพอเดินเข้าไปในบ้านเข้าไปอีกลึกเข้าไปอีก
อ้าวกลายเป็นศพแล้วนอนอยู่กลางบ้านส่วนสาเหตุคาดว่า
น้องชายน่าจะเข้าไปขอเงินพี่แต่พี่ไม่ให้นะคะ
เพราะบอกจะเอาไปซื้อเหล้าไม่มีใครเขาให้นะคะ
เกิดอาการคลุ้มคลั่งใช้มีดฟันพี่สาวจนเสียชีวิตคาบ้านค่ะ